ต่อกันเลยเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะครับ
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ทราบแน่นะฮะ
เริ่มตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ได้เห็นทุกตัวเลขได้เห็นทุกขั้นตอนในการออกสลาก
นะฮะ งวดนี้รอบนี้นี่ไปที่สนามบินน้ำ
ใช่ที่เดิมครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไปให้เห็นกับตาว่าเขามีวิธีการออกยังไง

ไปดูแต่ข้างนอกไม่เคยเห็นข้างในว่าแต่ดูสดไม่เคยเจอ

โอ้โหเขาหมุนวงล้อกันยังไง

เชิญชวนก็ได้เอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ
ครับผมก่อนที่ผลจะออกช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ

เริ่มกันที่วัดพระธาตุตำบลสาราขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

ชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรขัดถูขัดถูนะครับ
ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีโพทองนะครับ

ขุดเจอบริเวณก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำแก้มลิงนะครับ

แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าได้โชคลาภสมปรารถนาตลอดสามงวดที่ผ่านมา
ต้องนำชุดไทยดอกไม้ทูบเทียนผ้าแพร่มาถวายเป็นจำนวนมาก
สำหรับคนที่บางคนก็เขย่าเซียมซีหาเลข

ก็เลยไปเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ
อันนี้พี่เขาเห็นอะไรแล้วแน่นอนนะครับ
ค่อยดูค่อยดูนะครับ
ต่อกันที่บ้านเลขที่เจ็ดตำบลเมืองสวรรคโลก

จังหวัดสุโขทัยของนางอนงทัพน้อย

ทำไมพี่บ้านนี้มีอะไรคะ

ตะบองเพชรแตกยอดหงิกงอดูแล้วเหมือนเสียญพญานาค

เจ้าของบ้านบอกว่าขอตะบองเพชรต้นนี้มาจากเพื่อนบ้าน
ปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กเพิ่งมาสังเกตเห็นว่า
เมื่อช่วงเช้าวานนี้จึงเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยดูนะครับ

ไปต่อที่ตะบนเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นายชายารักมาตานะครับได้ยกปฏิมากรรมพระพรม
สูง ห้าสิบ เซนติเมตร
ออกมาตั้งที่หน้าบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบทับห้า
พร้อมจุดทูปของพวงมาลัยที่รูปพระพรมล่ะครับ

แบบพระอมองค์นี้นะครับมาจากไหน

เมื่อเช้ามืดวานนี้ได้ออกเรือประมงเล็กไปทอดแห

แต่แล้วครับกลับติดแหอีกรอบ

เห็นเป็นพระพรมจึงนำกลับบ้าน

ดูพระกรดูองค์พระพักตร์นะครับ
นับได้หลายตัวแล้วครับผม

เขาก็ไปตีนั่นแหละว่าแบบเอ๊ะเลขอะไรหมายถึงอะไร
ครับ แล้วทีนี้พี่เขาจะยังไงต่อล่ะคะ
คือจะเอาไว้บูชาต่อหรือจะยังไงดี
ก็ ว่า ว่า จะตั้งไว้บูชาที่หน้าบ้านหรือว่าตั้งไปที่วัดดีนะครับ ต้องเก็บไว้ บูชา แล้วนะครับ

แต่ที่แน่นะครับองค์พระสวยงามยิ่งนักนะครับ